หลายครอบครัวอยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้วข้อลบตายเป็นไงสำเนียงได้ไหม
อยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้ว ข้อลบตาย เออ อยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้ว ข้อลบตาย
ภาษากลางดีกว่า คุณเจมส์เรืองศักดิ์คุณผู้ชมค่ะ
อยู่กรุงเทพไม่ค่อยไหวแล้วช่วงนี้ค่ะขอหลบไปนครศรีธรรมราชนิดนึงละกันนะคะ
นครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นบ้านพ่อตาแม่ยายนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างน้อยก็เป็นแบบว่าชานเมือง
คนไม่พลุกพลาดอะไรแบบนี้ทีมข่าวบันเทิงค่ะก็วีดีโอคอลหาพี่เจมส์เลย
แล้วก็ครูก้อยภรรยาคนสวยด้วยนะคะถามถ่ายกันสักหน่อยโหพี่เจมส์บอกนะ
ลบมาอยู่ใต้เนี่ยได้เดือนกว่าแล้วนะคะกลับมาถึงเนี่ยโอ้ก็กักตัว
ตามมาตรการเรียบร้อยแล้วด้วยพี่เจมส์เนี่ยบอกว่าโอ้โหโควิดระลอกสามเนี่ย
ส่งผลกระทบกันหมดเลยแต่ถึงแม้จะต้องพักงานขาดรายได้ในช่วงนี้นะ
ก็พอมีกำลังอยู่บ้างคุณผู้ชมก็ไม่ลืมที่จะช่วยเหลือสังคมด้วยการร่วมบริจาคเงินไง
ให้กับโรงพยาบาลรวมแล้วสองแสนบาทนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เจมส์ครูก้อยกันหน่อยจ้า
ในยามยาก ในยามลำบากของคนไทยเนี่ย อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าน้ำใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดณเวลานี้
เราก็จะต้องเสียสละในส่วนที่เราพอจะมีอยู่บ้างนะครับ
เพราะว่ายังมีพี่น้องอีกหลายๆคนที่เขาลำบากกว่าเรา
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ทั้งคู่นั้นก็ให้ความสำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือการฉีดวัคซีนนะพี่เจมส์กับครูก้อยเนี่ยบอกว่าโห
เขาติดตามข่าวแล้วก็หาข้อมูลจากคุณหมอตลอดเวลาเลย
ก็ตั้งใจว่าจะฉีดกันทั้งบ้านนี่แหละคุณ
การฉีดดีกว่าไม่ฉีดเพราะว่ามันก็คือช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันโดยส่วนรวม
ก็เลยตัดสินใจว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อตาคุณแม่ยายเนี่ยจองคิวแล้วครับ
ไปฉีด แน่นอน แล้วก็ตัวพี่เจมส์แล้วก็ครูก้อยรวมถึงญาติญาติ ค่ะ
เราก็ดูแลให้แบบจัดการให้ทุกคนได้ฉีดนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเพราะว่ามันก็คือช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันในส่วน รวม นี่แหละ ใช่ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณแม่ยายนะจองคิวแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวไปฉีดแน่นอนค่ะแล้วก็ตัวพี่เจมส์เองแล้วก็คุณก้อยนะ
ก็รวมถึงญาติญาติเดี๋ยวเราจะดูแลเรื่องนี้กันอย่างขมักเขม้นแข็งขันด้วยนะคะ
เออก็ดีนะพากันไปฉีดทั้งบ้านพ่อตาแม่ยายพี่เจมส์ครูก้อยนะดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ